ส่วนเรื่องนี้เช่นเดียวกันค่ะเป็นอุทหรณ์จากสี่แยกคุณผู้ชมค่ะ
มันมีไฟแดงอยู่ก็จริงแต่บางทีเนี่ย
จังหวะก็สำคัญด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
คันหนึ่งเนี่ยกำลังจะหนีไฟแดง อ่า
ส่วนอีกคันนึงก็ไฟเขียวแล้วล่ะแต่รีบออกมากๆเลย
จะใช่สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุนี้หรือเปล่าไปดูกันค่ะ
คุณผู้ชมดูทันไหมเนี่ยค่ะทางฝั่งรถเก๋งเนี่ยนะคะ
ถ้าดูจากรถคันอื่นเมื่อกี้เรานั่งดูกัน

ฝั่งนี้น่าจะเป็นไฟเขียวคือเขาออกตัวตามไฟเขียวจริงนะคะ
แต่ฝั่งรถบรรทุกเนี่ยคันอื่นหยุดอยู่น่าจะหนีไฟแดงมา
คืออาจจะเหลืองแล้วก็กำลังจะแดงก็รีบมานะคะ
มันก็เลยเจอกันแบบนี้ค่ะรีบกับรีบรีบคนละแบบนะคะอาครับ
เนี่ยค่ะ มันอาจจะใช่สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในหลายๆแยกก็เป็นได้นะคะ
จังหวะที่ชนอย่างเงี้ยมันจะมีอีกจังหวะหนึ่งที่ทางรถเก๋งเนี่ย
ถอยออกมาแล้วพยายามจะไปต่อตรงนี้ก็กลายเป็นประเด็นของการวิพากษ์วิจารณ์อีกเหมือนกันนะคะ
ตอนที่คลิปนี้ไปอยู่ใน ติ๊กต็อก เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะ เห็นว่าพอชนเสร็จแล้วจะมีจังหวะหนึ่งที่รถ เก๋งเองก็ถอยออกมา ครับ อืม
ฮะ แล้วก็จะไปต่อแต่ไปไม่ได้ก็ชนรถบรรทุกคันนี้ค่ะนะคะ
ผู้ใช้ติ๊กต๊อกคนที่โพสต์เนี่ยเป็นชายชาวต่างชาตินะคะโพสต์คลิปอุบัติเหตุนี้เมื่อวันที่สามสิบเอ็ด
สิงหาคมตอนใกล้เที่ยงค่ะ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที
แล้วระบุพิกัดว่าจุดที่เกิดเหตุคือถนนเฉลิมพระเกียรติจังหวัดภูเก็ตค่ะ เราก็ไปคุยนะคะกับผู้โพสต์นะคะ
ซึ่งเป็นชายชาวต่างชาติเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเขาจอดติดไฟแดงอยู่พอสัญญาณไฟเขียวปุ๊บเขาก็ออกรถ
แล้วอยู่เนี่ยเขาก็เห็นรถบรรทุกคันนี้ค่ะวิ่งเข้ามาพุ่งเข้ามาจากอีกทางนึงแล้วไม่ยอมหยุด
เขาเองเบรกรถอย่างกระทันหันแต่ว่ารถบรรทุกพุ่งชนรถเขาอย่างจังเลยค่ะ
ซึ่งเขามั่นใจว่ารถเขามาถูกต้องแล้วรถบรรทุกคันนั้นเนี่ยฝ่าไฟแดงมาแน่นอน
แล้วที่เห็นถอยออกมาเนี่ยค่ะเขาก็คือหลังจากที่ชนกันแล้วเขาพยายามจะขยับรถออก
ก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์จำนวนมากนะคะซึ่งบางคนเนี่ยมองแล้วก็
ก็ไม่รู้ว่ารถเก๋งเนี่ยคือถอยออกมาเพื่อที่จะไปอีกเหมือนกับ
แต่บางคนเนี่ยมองแล้วคิดว่าเขาไม่ยอมรถบรรทุกคือโมโหก็เลยจะพุ่งชนรถบรรทุกอีกรอบนึง
แต่จริงตามคำชี้แจงของเขาก็คือว่าเขาเขาถอยออกมาเพื่อที่จะไปนะคะ
คอมเมนต์ก็มีกันหลากหลายทีเดียว แล้วก็ส่วนหนึ่งก็บอกว่าไฟเขียวอย่ารีบออกนะคะ
ส่วนไฟแดงแน่นอนมันฝ่าฝ่าไปไม่ได้นะคะก็บางคนก็บอกว่าพอกันทั้งคู่
บางคนก็บอกว่าดูทรงก็รู้ว่าใครฝ่าไฟแดง นะคะเนี่ยค่ะก็เป็นอุทาหรณ์เตือนกันค่ะบนท้องถนน อืมอืม
คือมันมันมีจังหวะที่ที่ต้องเรียนรู้ด้วยเหมือนกันนะคะไม่งั้นก็อาจจะทำให้เราเกิดความสูญเสียหรือว่าได้รับบาดเจ็บได้ค่ะ